โซเชียลที่เขาใช้ชื่อว่าผู้กำกับบอลลีวูดค่ะ
ส่งข้อความมาทางอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณเปิ้ลไอรินบอกว่า
ขอร่วมหลับนอนด้วยแล้วจะให้เงินถึงสิบสองล้านบาท
เขาต้องการอะไรไปติดตามกันค่ะคุณผู้ชม
หลายครั้งหลายคราที่ดาราในวงการบันเทิงของไทย
จะถูกกลุ่มคนที่ไม่หวังดีคุกคามผ่านโลกไซเบอร์
ส่งข้อความหลังไมค์และทิ้งคอมเมนต์ในอินสตาแกรม
หรือบางคนหนักถึงขั้นตามไปหาที่บ้าน
ล่าสุดก็ถึงคิวของสาวเปิ้ลไอริน
ได้รับข้อความจากผู้ที่ใช้ชื่อว่าผู้กำกับหนังบอลลีวูด
ส่งข้อความมาขอร่วมหลับนอนด้วย

พร้อมกับให้ค่าตัว สิบสอง ล้านบาท

แล้วขอปฏิเสธการรับงานแสดง
เพราะอยากจะประกาศให้ต่างชาติได้รับรู้ว่า
ผู้หญิงไทยก็มีศักดิ์ศรี
ค่ะจริงจริงแล้วตอนแรกอะเปิ้ลได้รับการทาบทามจากเอ่อ
วันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมา
ที่สิงคโปร์สุดท้ายเขาถามเปิ้ลว่า
แล้วเปิ้ลรู้สึกแบบว่าอะไรงงอะ
ว่าแบบทำไมเขาถึงแบบว่ากล้า

ซึ่งหนังจริงแล้วคุยกันเขาคุยไว้ว่า
ไปถ่ายทำที่นั่นสามเดือน

เราแบบว่าอยากจะโป๊หรือเปล่า

จริงแล้วชินไปแล้วค่ะ